ตอนนี้เริ่มมีการบุกช่วยเหลือตัวประกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยทางกองทัพอิสราเอล ไอ ดี เอฟ มีการปล่อยคลิปคลิปนี้ออกมาค่ะ
เป็นสัญญาณที่ดีว่ากองทัพอิสราเอลเองก็เริ่มเดินหน้าช่วยเหลือตัวประกันแล้ว เพราะก็มีคนไทยถูกจับไปเป็นตัวประกัน
อยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ ครับ ซึ่งมีคนไทยสองคนที่เขาสูญหายไปจากกลุ่มเพื่อนแรง
งานหลังจากที่ถูกกองกำลังฮามาสบุกแคมป์ด้วย ตอนแรกเขาก็กังวลกันว่าจะถูกจับไปเป็นตัวประกันแบบ
นี้หรือเปล่าครับแต่สุดท้ายล่าสุดมีข่าวดีนะคะเจอตัวทั้งคู่แล้วค่ะ
นี่ค่ะ คุณออยกับคุณก๊อฟนะคะ
แรงงานไทยชาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนแรกเขาหายจากกลุ่มเพื่อนแรงงาน
หายไปเลยคนก็ติดต่อกันไม่ได้ครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้นะคะ
อ่าผ่านไปเจ็ดวันเจอทั้งคู่แล้วค่ะ
มีทหารอิสราเอลช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าบ๊อบบี้
โพสต์บอกว่ากลุ่มแรงงานที่เขาทำงานอยู่มีทั้งหมดยี่สิบสามคน
ถูกกลุ่มฮามาสยิงเสียชีวิตหนึ่งคนก็คือคุณเคนจำได้ไหมคะ

ที่เขาคุณสมควรพันธ์สะอาดอะนั่นน่ะ
แล้วมีสองคนที่หายตัวไปคือคุณออยกับคุณก๊อฟที่ตอนนั้นเขายังมีการโพสต์ชื่อกันอยู่เลยอะ อืม

คนที่เหลือรอดปลอดภัยก็ได้รับการช่วยเหลือจากทหารแล้วย้ายไปศูนย์อพยพ
กินข้าวกันได้พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อนก็พยายามภาวนาส่งกำลังใจ
ขอให้ทั้งออยและกอล์ฟเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยเพราะว่าออยค่อนข้างเป็นคนที่มีสติดีคุมสติได้
ส่วนกอล์ฟเองก็เป็นคนที่มีปฏิพันธ์ไหวพลิบฉลาดเชื่อว่าทั้งคู่จะเอาตัวรอดได้
แล้วในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะคะที่ครอบครัวทางบ้านพอได้ยินข่าวก็โล่งใจตามไปด้วยเลยอะค่ะ
อีกกลุ่มนึงดีใจไม่ต่างกันเลยนะคะโพสต์คลิปเก็บกระเป๋าเตรียมสัมภาระมารอหน้าแคมป์คนงานแล้ว
เขียนแคปชั่นสั้นบอกว่าทหารจะมารับแล้วในคลิปมีคนไทยเกือบสิบคนนะคะ
สะพายกระเป๋าเฝ้ารออย่างมีความหวังเลยค่ะสีหน้าก็เริ่มมีรอยยิ้มแล้วเพราะจะได้อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ
คือตอนนี้ทางการอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลก็เริ่มออกสแกนพื้นที่นะ เพื่อ จะดูว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยไป จับตัวประกันหรือว่าจับผู้คนไว้ตรงไหนบ้างนะครับค่ะ
ถ้าไม่นับรวมที่เขาบอกจะเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซ่าและให้คนทางภาคเหนือของฉนวนกาซ่าเนี่ยไปอยู่ทางตอนใต้ให้หมดเนี่ย
พยพให้ได้ภายในหนึ่งวัน ซึ่งตรงนั้นไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่นะครับขณะเดียวกันแรงงานไทยที่ยังติดต่อกันไม่ได้ก็มีอีกเยอะนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือคนที่ชื่อในตุ๊แซ่ลี นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เขาเป็นคนไทยที่ ญาติเนี่ยบอกยังติดต่อไม่ได้
นี่นะฮะคุณตุ๊แซ่ลีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นโพสต์ของน้องสาวนะฮะคุณตุ๊แซ่ลีอายุสามสิบแปดปี
เสื้อกีฬาที่ใส่อยู่เนี่ยสีส้มนะหมายเลขสิบห้านี่ฮะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาเจ็ดวันขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่หกตุลาคม
นี่น้องสาวบอกใครพบเห็นช่วยติดต่อด้วยค่ะ
เพราะตอนนี้ยังไม่ทราบว่ายังหลบหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนได้บ้างแล้วหรือเปล่า
จากโพสต์นี้นะครับก็มีไลฟ์ของแรงงานไทยคนหนึ่งนะฮะอ่า

นี่นะครับ ผู้ชายที่สวมเสื้อกีฬาเบอร์สิบห้าสีชมพูเมื่อสักครู่นี้
ที่อยู่ในภาพนี่จะแวบหน่อยนี่เห็นไหมฮะอันนี้เดินไปเดินมาอยู่
นะครับแต่เป็นคลิปที่เพื่อนเขาถ่ายเอาไว้นะครับ เป็นช่วงที่เขา
กำลังดูสถานการณ์สงครามที่อิสราเอลนั่นแหละนะฮะอยู่ในแคมป์กับ
เพื่อน ซึ่งหลายคนที่เห็นเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะที่น้องสาวคุณตู้
แซ่ลีเขาประกาศตามหาพี่ชายในโพสต์ของน้องสาวคือใส่เสื้อกีฬา
ส้มเบอร์สิบห้าใช่ไหมค่ะในคลิปของเพื่อนเนี่ยอาจจะผมยาว
กว่าแต่น่าจะคือคุณตุ๊แซ่ลี แล้วใส่เสื้อกีฬาสีชมพูนี่นี่ออก
ชมพูส้มแต่แขนขาว นี่นะฮะคนนี้นะฮะ คือคลิปจะเห็นน้อยหน่อย เพราะ ค่ะ
เหมือนกับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคุณตู้แซ่ลีโดย
ตรงไงเขาจะถ่ายไปทั่วแต่มันจะมีบางภาพที่จะเห็นเป็นเสื้อ
กีฬาเบอร์สิบห้าเหมือนกัน โอ้แล้วเขียนเมืองจอมทองข้างหลังด้วย นี่เขาเป็นคน
เชียงใหม่ ก็เวลาเล่นกีฬาอาจจะชอบหมายเลขสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอ
ญาติตามหาอยู่ แรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลเขาก็เลยไลฟ์นะ
บอกว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่คนนี้ไหมนะครับที่ใส่เสื้อเบอร์สิบห้า

คือจะเห็นหน้าไม่ชัดนะแต่ว่าเนี่ยเหมือนกับ
คนงานไทยที่แคมป์เนี่ยกำลังยืนดู
จะลงจรวดหรือว่าระเบิดหรืออะไรที่ยิงกันเนี่ยฮะ
นี่น่าจะเป็นคุณตุ๊แซ่ลีหรือเปล่านี่เห็นไหม
หมายเลขสิบห้าข้างหลังเสื้อสกรีนเมืองจอมทอง
แต่ทีนี้ที่ญาติบอกติดต่อไม่ได้มาเจ็ดวันแล้วนะ

ก็คลิปนี้ก็น่าจะออกมาช่วงตั้งแต่เหตุการณ์แรกแรก
ที่กำลังแบบมีการยิงถล่มอะไรกันเนี่ยฮะ
ทีนี้มีเบาะแสจากโซเชียลนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ
ท่านผู้ชมครับบอกว่าในคลิปที่กลุ่มฮามาส
เข้าถล่มแคมป์คนงานไทยในอิสราเอล
ในเมืองที่คุณตุ๊แซ่ลีเอง
ญาติก็บอกว่าทำงานอยู่น้องสาวที่โพสต์บอกพี่ทำงานที่คิปบุส
ในอิสราเอลแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แคมป์นี้เนี่ยมันมีรายงานว่าถูกกลุ่มฮามาส เข้ามาถล่ม
แล้วในแคมป์แห่งนี้มีแรงงานไทยอยู่สิบเก้าคน
ในสิบเก้าคนเนี่ย รอดชีวิตมาได้สามคน
อีกสิบหกคนเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
แต่คนเดียวไม่รู้ว่าหายไปไหนถูกจับไปหรือเสียชีวิตอะไรไม่รู้
รู้แต่ว่าในแคมป์นี้เขาเขารอดมาได้แค่สามคน
ค่ะ นะครับ แล้วมันมีคลิป ที่แคมป์เนี้ยมีคนที่ถูกกราดยิงแล้วก็นอนล้มเสียชีวิตกันอยู่อะ
มันเห็นคนที่ใส่เสื้อตัวสีแบบนี้ด้วยฮะ อ่า อืม
มันก็เห็นไม่ชัดทั้งหมดเราก็ไม่กล้ายืนยันนะ มัน แต่มันก็เห็นคำว่าแบบ
เบอร์สิบห้าใช่ไหม เออเบอร์สิบห้าแล้วเห็นคำว่าเมืองจอมทองไงพี่อุ๋ย
คือคือซ้ายมือเนี่ยที่เขายืนอยู่ตอนตอนดูการยิงกันอะไรกันเนี่ย
เมืองจอมทองเบอร์สิบห้าแน่นอน แต่ไอ้คลิปที่ว่าเป็นภาพที่ว่า ใช่ค่ะ
แคมป์นี้ถูกถล่มแล้วรอดแค่สามแล้วอีกสิบหกคนก็เกลื่อนกลาดไปหมด
ไม่รู้ว่าถูกจับไปด้วยหรือว่านอนทับอะไรกันอยู่เนี่ย มันเห็นเลขน่าจะเป็นเลข
หนึ่งกับห้าหรือเปล่า ไอ้จอมทองเนี่ยพออ่านออก แต่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้เมืองหรืออะไรมันมีติ่งติ่งงองูมาใช่ไหม แล้วสีมันสีชมพูซึ่งก็ยังไม่มีใครกล้ายืนยันว่ามันจะใช่คุณตุ๊แซ่ลีหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่ก็ได้ หรือมันอาจจะมีเสื้อคล้ายเสื้อเหมือนอะไรกันอีกเราก็ไม่รู้นะฮะ
เราก็เลยไปหาภรรยาของคุณตุ๊นะครับอยู่ที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วาง
จังหวัดเชียงใหม่นะฮะภรรยาชื่อคุณพัศยานะฮะ
อายุสามสิบหกปี เนี่ยเพื่อจะถามประเด็นเรื่องเสื้อกีฬาเบอร์สิบห้า
เธอบอกเธอก็เห็นคลิปแล้วแต่เธอก็ไม่ขอยืนยันนะว่าจะใช่หรือไม่ใช่ตุ๊สามีของเธอ
แต่คนในแคมป์คนงานที่รอดมาสามคนบอกว่ากลุ่มฮามาสมาถล่มแคมป์พังหมด
คาดว่าอีกสิบหกคนที่เหลือที่ยังหากันไม่เจอเนี่ยจะไม่รอด
แต่ตราบใดที่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเธอก็ขอมีความหวังเล็กก็แล้วกัน
เผื่อสามีเธออาจจะรอด เพราะมันยังไม่มีใครยืนยันใช่ไหม
มันก็เป็นไปได้หมดอะใช่ไหม เหตุการณ์ที่เขายืนดูการยิงถล่มกันกับเหตุการณ์ในคลิปที่หลังถูกถล่มไปแล้ว ใช่ค่ะ
มันอาจจะ ห่างช่วงเวลากันอาจจะมีคนยืมเสื้อไปใส่หรืออาจจะ เสื้ออาจจะเหมือนกัน
มันก็ไม่รู้อะมันอาจจะใช่ไม่ใช่เนี่ยเธอบอกนะฮะเธอบอกเธอกับตู้เนี่ยมีลูกกันสามคนนะฮะ
สามีคือเสาหลักของครอบครัวไปทำงานที่อิสราเอลส่งเงินมาให้ทางบ้านทุกเดือนเพิ่งไปได้หนึ่งปีสี่เดือน
เป็นลูกจ้างวางท่อทางการเกษตรสามีบอกว่าเหลืออีกปีกว่าจะกลับบ้าน
ส่วนพ่อกับแม่สามีเสียชีวิตหมดแล้ว ตอนนี้อยากให้ทางการไทยเนี่ยช่วยเหลือช่วยตามหาสามีให้เธอหน่อย
เกิดว่ายังไงขอให้เขาติดต่อแล้วก็ให้สื่อสารกลับมาทางบ้านนะคะแล้วก็
ถ้าสมมุติว่าถึงแม้ว่าสามีจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ให้ทางการส่งกลับมาทำพิธีกรรมที่บ้านนะคะ
ขอมีความหวังเล็กไว้ก็แล้วกัน
เพราะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ

เราก็หวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นนะขอให้อย่าใช่เลยนะ